วันนี้ค่ะใครที่อยู่ย่านอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ต้องการหาที่กินที่เที่ยวที่ช็อปเนี่ยนะคะ

แหมสถานที่นี้นอกจากกินจากช็อปจากเที่ยวแล้วเนี่ยนะคะ
ยัง burn เอาไขมันออกอีกด้วย ติดตามพร้อม ๆ กันได้เลยค่ะ อ๋อ เชิญครับ อาคารสไตล์ Contemporary Art หรือศิลปะร่วมสมัย
ในโทนสีพาสเทลตัดกับสีดำของเดอะซีซั่นเป็นโครงการ community mall แห่งใหม่บนเส้นพหลโยธิน
ที่นี่นะคะเป็นแหล่งช็อปชิมชิลของคนย่านนี้
มีร้านค้ากว่า สองร้อย ร้านค้าทั้งจากไทยและต่างชาติ

ที่นี่นะคะมีเมนูเด็ดก็คือเฝอหม้อไฟ
เตี๋ยวชาบูที่มีทั้งเนื้อหมูหลายประเภท
อย่างสันนอก สันคอ หมูนุ่ม สามชั้นและลูกชิ้น

น้ำจิ้มต้นตำรับอย่างกะปิที่บีบมะนาวและพริกลงไป
ก็ให้รสชาติที่อร้อยอร่อยไม่เหมือนใครค่ะ
ทุกคนนะคะก็ได้มีส่วนร่วมในการอิ่มอร่อยไปพร้อมๆกัน
ซึ่งหม้อนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ บาทค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารที่น่ารับประทานอีกมากมาย

ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้นะคะ

เชฟผู้มากประสบการณ์ก็ได้โชว์ลีลาการทำซูชิ
แต่ละคำแต่ละคำกันอย่างประนีต
และเสิร์ฟทุกความอร่อยให้กับลูกค้า
หลากหลายครับอย่างที่บอกว่าเราเราต้องการให้มีเป็นเป็นทางเลือกให้ให้กับกับผู้ที่ต้องการมาใช้บริการเนี่ยเต็มที่
คือเรามีทั้งอาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่นเรายังมีแยกเป็นเป็นซูชิเป็นเป็นประเภทปิ้งย่างเป็นราเมงเรามีอาหารเวียดนามซึ่งแบบเป็นเวียดนามแบบทันสมัยคือเป็นเวียดนามแบบไม่ใช่เวียดนามทั่วไปแต่เป็นเป็นเฝอหม้อไฟอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยมีนะที่ที่อื่นนะครับในขณะเดียวกันเราก็ยังมีอาหารไทย
อิ่มท้องแล้วก็ขอเบิร์นไขมันออก
ด้วยการออกกำลังกายและฝึกศิลปะป้องกันตัว
ที่ครูดามวยไทยยิมอยู่ที่ชั้นสามค่ะ
ที่นี่นะคะจะมีคอร์สสอนผู้ใหญ่คลาสละ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนี่ใช่ไหม
และคลาสเด็ก หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ
สอนกันตั้งแต่พื้นฐานเลยไปจนถึงระดับมืออาชีพ

ก็นี่ค่ะใส่นวมพร้อมอุปกรณ์เรียบร้อย

ระดับนี้โหไม่ต้องห่วงฝีมือได้อยู่แล้ว

เอาใจคนรักสุขภาพกันต่อที่อาริน่าฟิตเนส
กับเครื่องเล่นใหม่ได้มาตรฐานจากสหรัฐอเมริกา

ทั้งหมดเนี่ยเกือบ ยี่สิบ ล้านบาทเลยค่ะ
ลงทุนเพื่อตอบโจทย์คนรักสุขภาพจ
ทั้งวัยทำงานวัยเด็กและครอบครัว

นับว่าเป็นแหล่งพักผ่อนที่เดินทางได้ง่ายทั้งกลางวันและกลางคืน

เปิดให้บริการกันจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาเลยค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน พาไปทานยามดึกแบบนี้ก็หิวไปตามๆกันแต่ว่า ถ้าเกิดว่ากินปุ๊บไป burn ปั๊บอาจจุกได้นะครับต้องพักแป๊บนึงก่อนดีกว่า ค่ะ เอ๊ะ ถ้าสมมุติเกิดว่า burn ก่อนแล้วจะทานได้เยอะมาก